ครับคุณผู้ชมถูกลอตเตอรี่รางวัลที่เท่าไหร่สำหรับการมีเพื่อนบ้าน

นี่เจ๋งมากเลยเพื่อนบ้านในปุ้ยเหรอคะ

เชื่อไหมว่าเกิดมาเนี่ยไม่เคยมีปัญหากับเพื่อนบ้านเลย

คือมีปัญหากับเพื่อนบ้านมันไปไหนยากครับ
เพราะบ้านเนี่ยราคาหลังเรือนละล้าน

บางคนเนี่ยนะฮะถูกยืนกระโดดมาดักหน้ารถ

มาหาเรื่องชาวบ้านชาวช่องเขา

ตอนนี้กำลังมีคนมาก่อกวนที่รถ

เรายังไม่ได้ทำอะไรเลย

เลย
ดีก็เดินมาเคาะที่รถเรา

ท่านถูกรางวัลที่เท่าไหร่ฮะกับการมีเพื่อน
บ้าน ที่เห็นไปคือสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคนละวันคนละช่วงเวลาแต่เกิดที่เดียวกันก็คือในชุมชนดอนอุดมห้าตำบลหมากแข้งเขตเทศบาลนครอุดรธานีคลิปเหล่านี้ลูกบ้านส่งมาร้องเรียนกับเพจไทยรัฐทีวีครับบอกว่าช่วยหน่อยเถอะนะฮะทุกคนในชุมชนไม่ไหวแล้วกับพฤติกรรมประหลาดประหลาดของเพื่อนบ้านสาวอายุประมาณสักสี่สิบปีได้ท่าน นี้แหละ นะครับซึ่งคาดว่าจะมีอาการทางจิตประสาท เธอ ชอบเอะอะไม่ได้ ทำอะไร เลย อยู่ดีๆก็เดินมาเคาะที่ รถเรา

ว่าผู้หญิงคนนี้อาศัยอยู่กับลูกชายคนเล็กตามลำพังครับส่วนแม่ของเธอเนี่ยทำงานอยู่ต่างประเทศ แล้วก็ไม่ใช่ว่าเขาเนี่ยเพิ่งจะมีอาการแบบนี้นะเป็นมานานแล้วครับ สมัยที่เธอเป็นวัยรุ่นนะก็ชอบมีเรื่องทะเลาะด่ากับชาวบ้านเป็นประจำแต่ระยะหลังอาการเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นนี่ประธานชุมชนฮะ ล่าสุดสองวันก่อนนะครับท่านประธานชุมชนเล่าให้ฟังบอกว่าไปดักรถของเพื่อน
จากลดาให้ของลับด้วยนะครับแล้วก่อนหน้านั้นนะคุณผู้ชมอันนี้อันตรายเคยกระโดดขวางหน้ารถนะฮะจะให้รถของเพื่อนบ้านเนี่ยชนเข้า ชาวบ้านเคยแจ้งตำรวจแล้วก็อย่างที่บอกนะครับ มาก็ตัก เตือนพาไปสงบสติอารมณ์ไม่นานก็กลับมาทำแบบนี้อีกชาวบ้านบอกว่าถ้าพึ่ค่ะ ไม่ได้ทำอะไร เลย งตำรวจไม่ได้หน่วยงานไหนที่เกี่ยวข้องนะครับมาช่วยหน่อยหรือญาติ
ของ สุภาพสตรีท่านนั้นนะนะ มารับไปรักษาตัวหน่อย นะฮะเดี๋ยวปล่อยไว้มันจะคือถ้าอาการหนักขึ้นหนักขึ้นเนี่ย ไปทำร้ายคนอื่นเธอยังไง หรือถ้าไปกระโดดใส่รถชาวบ้านเขาแล้วชนปั๊บตัวเธอเองนี่แหละจะเป็นยังไงนะครับเอามาดูแลกันหน่อยนะฮะอืม ครับ